ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์
เดือนแห่งความรักกับสถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
และในค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเดือนนี้
เป็นเดือนแห่งความรักทางสถานีผีดุของเรา
ก็เลยจัดหนักเรื่องความหลอน
ให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ชมกันแบบเต็มอิ่มครับ

นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้นักเล่าในค่ำคืนวันนี้
ต้อนรับเดือนแห่งความรัก
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

นะครับคุณเจนนิวซีแลนด์มักจะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นใน
ทีนี้มาถึงเรื่องที่คุณเจนจะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
สัญญาไม่จริงใจเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
เป็นของคนที่ชื่อกริดค่ะ

เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เจนอยู่มัธยมปลายค่ะ

เรื่องมันจะเกิดขึ้นที่ชุมชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
เป็นเรื่องของคุณตากับคุณยายค่ะ
คุณตาเนี่ยชื่อคุณตาสมาน คุณยายชื่อคุณยายจงรักค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยคุณยายจงรักเท่าที่ฟังมาคือเขาบอกว่าคุณยายจงรักเป็นคนที่สวยมาก
เป็นคนที่สวยเพียบพร้อมเป็นกุลสตรีค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าคนที่สวยเนี่ยก็จะต้องมีผู้ชายเข้ามาจีบเยอะมาก
แต่ว่าคุณยายจงรักเนี่ยเขาไม่ได้ ไม่ได้ไปกับผู้ชาย
คนไหนเป็นพิเศษนะคะเขาก็คุยไปเรื่อยๆซึ่งคุณพ่อเขาก็
โอเคนะคะก็อยากจะให้ลูกสาวเนี่ยหาคนที่ดี
ที่สุดเข้ามาในชีวิตแล้วก็เป็นคนที่ลูกสาวรักด้วย
ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งมีผู้ชายจากชุมชนอื่นนะคะเขาก็เข้ามา
พอเขาเข้ามาเนี่ยด้วยความที่ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นช่างไม้
แต่เป็นคนที่ไม่ได้หน้าตาดีนะคะเป็นคนที่หน้าตาธรรมดารูปร่างก็ธรรมดาไม่โดดเด่น
แต่ปรากฏว่ามีวันหนึ่งที่ผู้ชายคนนั้นเขาได้โอกาสเข้าไปช่วยซ่อมบ้านของคุณพ่อของคุณยายจงรัก
ก็เลยกลายเป็นว่าพ่อตาเนี่ยชอบผู้ชายคนนี้มากแล้วสุดท้ายก็ได้แต่งงานกับคุณยายจงรักค่ะ
ซึ่งคุณตาคุณตาคนนั้นก็คือคุณตาสมานนั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นคุณตาสมานกับคุณยายจงรัก อืม
แต่ปรากฏว่าพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยคุณตาเขาเริ่มออกไลน์อะค่ะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้
ใช่ค่ะก็เป็นคนเจ้าชู้ถึงขั้นที่ว่าไปทำงานไม้อะค่ะถ้าบ้านไหนมีผู้หญิงนะคะ
แกจะไม่กลับบ้านเลยแกจะไปค้างบ้านผู้หญิงคนนั้นเลย
หรือบางทีกลับมาบ้านมาหาคุณยายจงรักเนี่ยแต่พาผู้หญิงกลับมาด้วย
ใช่ค่ะซึ่งคุณยายด้วยความที่เขาเป็นคนสวยเขาก็รู้สึกยอมไม่ได้
พอเขายอมไม่ได้เนี่ยเขาก็พยายามจะหาทางทุกอย่างให้สามีของตัวเองกลับมา
เขาก็ตอนแรกก็ใช้เสน่ห์ปลายจวักนั่นแหละค่ะแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่เอา
เขาก็ยังไปมากลับบ้านเหมือนคุณยายเป็นของตายอะค่ะ
สุดท้ายคุณยายเขาก็เลยไปหาคนที่มีอาคมเพื่อที่จะทำเสน่หยาแฝดอะค่ะ
คือไปพึ่งศัยศาสตร์เลย ใช่ค่ะเท่าที่ได้ยินมาคือคุณยายเนี่ยไปทำผงเสน่ยาแฝด
แล้วก็เอาให้คุณตากินเท่านั้นไม่พอก็มีทาสีพึ่งมีใช้น้ำมันเสน่ห์
คือทำทุกอย่างเลยค่ะแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ผล
ก็เลยไม่รู้ว่าเพราะว่าคุณตาเนี่ยเป็นคนที่มีอาคมมีเบี้ยแก้มีวิธีป้องกัน
หรือเพราะว่าคนที่คุณยายไปหาค่ะเป็นคนหลอกลวง สุดท้ายก็กลายเป็นว่าคุณตาก็ไม่กลับมาค่ะ
คุณยายเขาก็อยู่แบบโดดเดี่ยวในบ้านคนเดียวซึ่งบ้านที่อยู่ก็คือเรือนหอที่คุณตาเป็นคนสร้างให้
แต่กลับกลายเป็นว่ามีแค่คนคนเดียวที่อยู่ก็คือคุณยาย แล้วคุณตาเนี่ยทำแบบนี้หลายปีเลยนะคะ
ทำจนชาวบ้านเขาก็ว่าค่ะว่าคุณยายเนี่ยชื่อจงรักนะแล้วเขาก็จงรักสมชื่อ
แต่คุณตาเนี่ยชื่อตาสมานแต่กลับทำให้ครอบครัวตัวเองแตกแยกครอบครัวคนอื่นก็แตกแยก
คือคนโบราณเขาจะว่าว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็ว่าไปว่ามาแต่ตัวคุณยายเขาไม่สนใจเลยนะคะ
เขาก็รักแค่คุณตาจริงทั้งที่ตอนนั้นเขาก็ยังสวยคือถ้าจะไปหาผู้ชายคนอื่น
คุณกริจเขาก็บอกว่าแม่เขาเนี่ยหัวกระดายไม่แห้งแน่นอน แต่ปรากฏว่าคุณยายก็ไม่ไป
พอคุณยายไม่ไปคุณยายเขาก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นแหละค่ะจนมีอยู่วันหนึ่งคุณตากลับมา
แต่ว่ากลับมาด้วยหน้าที่เหมือนโดนต่อยมาค่ะ หน้าเละมาเลยแล้วก็มาร้องไห้กับคุณยาย
พอร้องไห้เสร็จก็กอดผ้าถุงคุณยายแล้วก็บอกว่าต่อไปเนี่ยจะไม่ทำอีกแล้ว
ก็เลยคิดว่าน่าจะไปโดนสามีของผู้หญิงหรือใครแบบนั้นเขาอัดมาก็เลยยอมกลับมาบ้าน
พอกลับมาบ้านก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคำสัญญาค่ะ เขาก็สัญญากับคุณยายว่าจากนี้ไปอะจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ครับ
จะเป็นคนดีจะรักแต่คุณยายคนเดียวซึ่งคุณยายเขารอมานานแล้วเขาก็ดีใจมาก
พอดีใจมากเขาก็เลยโอเคที่จะกลับมาอยู่ด้วยกัน ปรากฏว่าคุณคุณตาเขาก็ไม่ได้ออกไปสำมะเลเทเมาที่ไหนเลยนะคะ
เขาก็อยู่แต่กับคุณยายเนี่ยแหละค่ะ อยู่จนมีลูกด้วยกันสองคน คนโตเนี่ยก็คือคุณกฤษที่เล่าให้เจนฟังเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนคนเล็กก็คือน้องชายอีกคนนึงบ้านมันก็ขยับขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนก็ดูมีความสุข
จนวันที่คุณยายเสียค่ะ คุณยายเนี่ยเสียแล้ว ประมาณสามวันมั้งคะก็ทุกคนในบ้านจะได้ยินเสียงเคาะประตู
แล้วบ้านเนี่ยเป็นเรือนไม้นะคะเป็นไม้ทั้งหลังใต้ถุนยกสูงขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเสียงอะไรเนี่ยถ้าเป็นไม้มันจะได้ยินชัดมาก ก็ได้ยินเสียงเคาะ
ตอนแรกเคาะธรรมดาก็ไม่มีอะไรแต่หลังๆเสียงจะเริ่มมาด้วยแล้วเป็นเสียงของคุณยาย
คุณยายเขาจะขอแบบตาสมานอยู่ไหนตาสมานกลับบ้านหรือยังตาสมานกินข้าวหรือยัง
เหมือนพยายามจะถามหาแต่ตาค่ะซึ่งทุกคนเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ตอบอะไรกับ
แล้วเสียงมันก็ดังแบบนั้นจนกระทั่งเผาศพคุณยาย
พอเผาศพคุณยายเสร็จเสียงทุกอย่างมันก็เงียบหายไป ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนวันหนึ่งทุกคนเนี่ยออกไปทำงานข้างนอกน้องของคุณกริจเขาก็ออกไปทำงาน
แต่ว่าตัวคุณตาเนี่ยอยู่เขาก็เริ่มป่วยออดแอดขึ้นมา
แล้วอาการป่วยของคุณตาเนี่ยคือพอไปหาหมอเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าป่วยเป็นอะไร
แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกคือคุณตาเนี่ยจะเริ่มร้องไห้
พอร้องไห้ตอนแรกก็เหมือนแค่กระซิกกระซิกธรรมดาแต่หลังๆนี่เหมือนปล่อยโฮออกมา ครับ
ร้องเหมือนจะต้องให้ชาวบ้านเขารู้ว่าเราร้องไห้
พอร้องไห้เสร็จก็จะพูดชื่อของคุณยายบอกว่าจงรักจงรักสมานขอโทษสมานขอโทษ
แล้วก็ร้องอยู่แบบนี้ค่ะตอนแรกคนในครอบครัวก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะ คุณตายังคิดถึงคุณยายอยู่
แต่ไปมาพอพูดชื่อจงรักเสร็จมีชื่อผู้หญิงคนอื่นโผล่มาด้วย
พอพูดจงรักขอโทษขอโทษก็จะมีละออ สมานขอโทษนะละออ
แล้วแต่ละวันเนี่ยชื่อจะเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็จะเป็นชื่อที่คนในบ้านฟังแล้วก็จะรู้สึกว่า
ชื่อบางชื่อเนี่ยไม่คุ้นแต่ชื่อบางชื่อเนี่ยเหมือนอยู่ข้างบ้านกันนี่เอง
คุณกริจเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นชื่อของคนที่คุณพ่อเคยไป
มีความสัมพันธ์ด้วย ใช่ค่ะแล้วชื่อมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยบางทีก็ซ้ำบ้างบางทีก็ไม่ซ้ำ
คนในบ้านเนี่ยก็เลยคิดว่าคุณตาคงจะอยู่ในช่วงสำนึกผิด เขาก็ไม่ได้อะไรมากค่ะ
ก็พาคุณตาไปหาหมอซึ่งคนที่พาไปเนี่ยคือภรรยาของคุณกริช
ลูกของคุณกริจก็ไปโรงเรียนวันนั้นคุณกริจอะอยู่บ้านคนเดียวเขาก็นั่งรับมีดพระอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน
พอรับเสร็จเขาก็วางมีดเอาไว้ที่แคร่แล้วตัวเขาเนี่ยไปนอนบนเปรย์ เปรย์ผูกไว้กับเสาเขาก็นอน
แล้วบ้านหลังนี้ค่ะเป็นเรือนไม้ที่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเย็นตะวันตกอะค่ะ
เงามันจะเหมือนทอดลงมาบนลานบ้านเพราะฉะนั้นมันจะ ล่มลื่นมากคุณกริจเขาก็เลยไปนอนตอนนั้นตอนเย็นแล้วค่ะ
เขาก็นอนนอนไปนอนมาก็เหมือนได้ยินเสียงไม้ลั่น มาจากบนหัวซึ่งก็คือเรือนของเขานั่นแหละค่ะ
แต่มันไม่มีคนอยู่คุณกิจเขาก็นอนแล้วก็เอ๊ะไม้มันลั่นเออแต่ก็คงจะปกติ
ไปไปมามามันลั่นเป็นทางยาวจากทางซ้ายที่เป็นหัวบันไดอะค่ะไปทางขวาที่เป็นระเบียง
ซึ่งระเบียงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่คนจะเดินไปเพราะก็คือจะตกลงไปแล้วอะค่ะตกไปบ้านอีกหลังนึง
คุณกิจเขาก็เลยกลัวว่าจะเป็นโจร เขาก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็ถือมีดพระมาด้วยแล้วเขาก็เดินขึ้นบันไดไป
ตอนที่เดินขึ้นบันไดเนี่ยคุณกริบบอกว่าเสียงนั้นก็ยังเดินอยู่นะคะเหมือนเดินวนอยู่ในบ้าน
คุณกิจเขาก็ค่อยเดินขึ้นไปแล้วด้วยความที่เป็นคนสมัยก่อนนะคะเขาก็จะตะโกนขึ้นมาว่า
ใครมาบ้านผม ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวแจ้งตำรวจ
คุณกิจเขาก็ตะโกนแต่เสียงไม้มันก็ยังเดินอยู่อย่างนั้นนะคะในบ้าน
แล้วตอนนั้นคือก็ยังถือว่าเป็นกลางวันนะคะก็ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นวิญญาณ
คุณกิจเขาก็เดินขึ้นไปพอเดินขึ้นไปเสร็จ เขาก็เดินผ่านหิ้งที่วางรูปหน้าศพของคุณยายเอาไว้
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นลานโล่งเอาไว้นั่งกินข้าวเอาไว้ดูทีวีกัน
คุณเกดเขาก็หันมองหน้าแม่เขาแล้วเขาก็บอกว่าแม่มีโจรใช่ไหมเหมือนพูดกับคุณแม่ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรตอบหรอกค่ะคุณกิจเขาก็เดินต่อไปพอเดินไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นโถงทางเดินแล้วค่ะ
ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นห้องนอนของคุณกริจด้านขวานี่จะเป็นกำแพงไม้เลย
คุณกิจเขาก็ได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้านี่เองเขาก็เลยเปิดประตูห้องนอนตัวเองเข้าไป
ซึ่งมันจะเป็นห้องที่มีหน้าต่างอยู่ที่ปลายสุด ปรากฏว่าก็ไม่เห็นอะไร
แต่เสียงยังไม่หยุดและครั้งนี้เสียงเหมือนจำนวนเพิ่มขึ้น
คุณกิจบอกว่าตอนแรกเดินเหมือนเหมือนเดินคนเดียวอะค่ะ หลังเหมือนเดินสองสามคน
แล้วเสียงมันชัดมากเหมือนเดินอยู่ข้างเลย
คุณกริจเขาก็เลยเดินต่อก็เดินห้องต่อไปห้องต่อไปเนี่ยจะเป็นห้องของคุณตากับคุณยายละ
แต่คุณยายเสียไปแล้วคุณกิจเขาก็เหมือนภาวนาว่าขอให้ไม่เจอ
เขาก็เปิดประตูเข้าไปแล้วห้องนี้ความพิเศษคือไม่มีหน้าต่าง
เพราะฉะนั้นจะมืดสนิทเลยเขาก็เปิดเข้าไปก็ไม่มีอะไรอีก
ทีนี้มีเสียงวิ่งมาจากหัวกระดายค่ะวิ่งผ่านหลังคุณกิจไปเลย
เขาก็หันไปมองไม่เห็นแต่คุณกิจวิ่งตามวิ่งตามเสียงไปก็คือเลี้ยวไปทางซ้าย
กิจเขาก็วิ่งไป พอวิ่งไปเสร็จปรากฏว่าประตูห้องน้องชายเปิดอยู่
ทั้งที่ปกติทุกคนเขาจะปิดประตูเอาไว้
พอเห็นห้องน้องชายเปิดคุณกิจก็คิดแล้วเป็นโจรแน่นอน
เขาก็เลยเดินเข้าไปแค่แง้มประตูเปิดกว้างขึ้นเท่านั้นแหละค่ะ
มีเสียงร้องไห้ดังออกมา แล้วเป็นเสียงร้องไห้ของผู้หญิง
แต่ไม่ใช่ผู้หญิงแก่ เป็นผู้หญิงเหมือนสาวอะค่ะ
ตอนแรกเสียงมาก็เป็นเสียงฮือแค่คนเดียว
หลังก็กลายเป็นสองคนแล้วก็สามคน
เสียงมันดังเหมือนดังอยู่รอบแล้วก็หาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน
คุณกิจเขาก็เลยเดินไปเรื่อยสักพักคุณกิจบอกว่า
เขาหาเจอแล้วว่าเสียงดังมาจากไหน
ที่พื้นค่ะก็คือที่ใต้ถุนที่เขาอยู่นั่นแหละค่ะ
คุณกิจเขาก็เลยก้มลงไปที่พื้นแล้วด้วยความที่เป็นพื้นไม้ส่องได้
เขาก็เลยเหมือนเอาตาตัวเองไปส่องระหว่างซี่ไม้สองซี่
เขาก็เห็นว่าเปรย์ที่เขานอนนะคะมันไกลอยู่มันแกว่งอยู่
คุณกิจเขาก็คิดว่าเป็นลมเขาก็เลยไม่ชัวร์
ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปโผล่หัวที่หน้าต่าง
ปรากฏว่าพอโผล่หัวไปที่หน้าต่างเขาเห็นว่ามีผู้หญิงสามคนนั่งอยู่บนเปรย์
แล้วก็แกว่งขาไปมา
ซึ่งคุณกิจเขาบอกว่ามันแปลกตรงที่ว่าเปเนี่ย นอนคนเดียวก็หนักแล้ว
แต่อันนี้เขาเห็นผู้หญิงสามคนนั่งห้อยขาอยู่ที่เปรย์
แล้วเสียงร้องไห้ก็คือดังมาจากผู้หญิงสามคนนั้นนั่นแหละค่ะ
คุณกิจเขาก็เลยตะโกนลงไปบอกว่ามาทำอะไรที่บ้านผมออกไป
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงพวกนั้นไม่สนใจคุณกิตค่ะ

แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาแกว่งขาค่ะ
แกว่งไปเรื่อยแรงขึ้นเรื่อย
จนสุดท้ายคุณกิจตกใจเพราะว่าขาข้างหนึ่งอะค่ะ
มันกระเด็นหลุดออกไป มันกระเด็นหลุดออกไปที่กำแพง ครับ
คุณกิจเขาก็ตกใจเขาก็เลยวิ่งออกมา
กำลังจะวิ่งลงกระดายแล้วนะคะกำลังจะก้าวออกไปแล้ว ครับ
มีเสียงร้องอีกเสียงหนึ่งดังกบขึ้นมา

แต่เขาจำได้ว่าเป็นเสียงของคุณยาย
เหมือนคุณยายจะไม่ให้เขาลงไปจากเรือน
คุณกิจก็เลยหันกลับมาแล้วก็พยายามถามค่ะ
แม่แม่อยู่ไหนผมโดนผีหลอก ครับ
เสียงนั้นก็ยังร้องไห้แล้วร้องไห้ดังมาก
คุณกิตบอกว่ามันดังเข้าไปในหูเลยค่ะ
เขาก็เลยพยายามมองหามองไปมองมา
เหมือนหางตาของคุณกริจอะค่ะ
เขาก็เห็นเป็นประกายอะไรบางอย่างอยู่ที่ห่างตา

พอหันไปก็คือไปสบตากับรูปหน้าศพของคุณยาย ครับ
ไม่รู้คุณกิจคิดอะไรเขาก็ไปเอาเก้าอี้อะค่ะ
ยกมาแล้วก็วางอยู่หน้าหิ้ง
แล้วด้วยความที่ถ้าคนเราจะปีนขึ้นไปค่ะ
มันจะมีจังหวะที่เราต้องก้มหน้าเพราะว่าเราจะเหยียบ
คุณกิจบอกว่าเหยียบขึ้นไปก้าวหนึ่งแล้วก้มหน้าเนี่ย
รู้เลยว่าเสียงเนี่ยอยู่ที่ปลายจมูกเลย
เสียงร้องไห้ของแม่คือดังเหมือนจะโดนกันแล้วอะค่ะ
แต่คนกรีดเขาก็คิดในใจว่ายังไงเขาก็จะขึ้น
เหมือนอะไรดนใจอะค่ะเขาก็เหยียบขึ้นไป
พอหัวพ้นหิ้งเท่านั้นแหละค่ะ เขาตกลงมาจากเก้าอี้เลย
รูปหน้าศพที่เป็นภาพนิ่งอะค่ะมันกลายเป็นรูปของคนที่กำลังขมวดคิ้วแล้วก็ร้องไห้อยู่
แล้วคุณกิจก็เลยบอกว่าไอ้ที่เป็นประกายที่เขาเห็นนะคะ
มันคือน้ำตาจากศพหมายถึงจากรูปหน้าศพอะค่ะใช่
คุณกิจตอนนั้นเขาก็วิ่งแต่พอวิ่งออกไปตรงหัวกระดายปุ๊บ
เขาก็คิดในใจว่าลงไปก็เจอผีผู้หญิงสามตัวเข้าไปในบ้านก็เจอแม่หลอก
เขาก็เลยนั่งอยู่ที่บันไดนั่นแหละค่ะ นั่งจนทุกคนในบ้านเนี่ยกลับมา
พอทุกคนในบ้านกลับมาเขาก็เลยถามว่าพี่กิจเป็นอะไร
ปรากฏว่าคุณกิจเขาก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง แล้วระหว่างที่เล่าเนี่ยเขาก็เลยบอกคุณตาว่า
ผมว่าที่แม่ร้องไห้มันมีอะไรแปลกนะแต่คุณตาเนี่ยเขานิ่งเลยนะคะ
เขาก็เหมือนไม่ได้สนใจ เหมือนนิ่งอะค่ะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วหลังจากนั้นก็คือคุณตาเนี่ยก็เริ่มป่วยหนักขึ้น
พอป่วยหนักขึ้นเนี่ย คุณตาเขาก็ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยขึ้น
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกับที่หน้าชุมชนนะคะมันเริ่มเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นเหมือนกัน
ทั้งที่ปกติชุมชนนั้นนะคะทางข้างหน้าชุมชนเนี่ยจะเป็นทางตรงเลย
เวลารถมาเนี่ยมันไม่ต้องเลี้ยวมันตรงอย่างเดียว
แต่ปรากฏว่าตรงนั้นกลับมีผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
แล้วโดนรถชนบ้างบางคนเสียชีวิตบางคนก็เหมือนเป็นอมภาษณ์บ้างบาดเจ็บบ้าง
แล้วทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นผู้หญิง
พอคุณกริชเขาไปถามชื่อถามแทร่ค่ะก็ปรากฏว่า ชื่อเนี่ยจะคุ้นๆเหมือนชื่อที่คุณตาเคยพูดออกมา
บางคนก็คือชื่อตรงเป๊ะเลยบางคนก็คือชื่อคล้ายแต่ว่ายังไม่ใช่
หลังก็เลยมีการตั้งศาลขึ้นที่หน้าชุมชน
แล้วมีเคสหนึ่งที่อันนี้เจนฟังทันนะคะฟังจากหูของตัวเองเลย
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินอยู่บนฟุตบาทเนี่ยแหละค่ะเขาเดินธรรมดา
แต่รถที่จริงควรจะตรงอะค่ะอยู่ก็หักเลี้ยวแล้วก็ชนผู้หญิงคนนั้นอัดติดกับกำแพงเลย
เราไม่รู้ว่าด้วยความที่คนขับรถเขาไม่มีความรู้ด้วยหรือเปล่าเขาถอยรถกลับมาถอยรถออกอะค่ะ
กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตจากการที่เสียเลือดเยอะเพราะว่ามันเป็นแผลช่วงล่างอะค่ะ
แต่ทีนี้คือพอชาวบ้านเขาไปดูแล้วมูลนิธิมาเนี่ยเขาบอกว่าสภาพศพเนี่ยแปลก
คือเหมือนคนที่โดนจิกหัวค่ะแล้วดึง คือผมเนี่ยมันล่วงมาเป็นกระจุก
และที่หนังหัวเนี่ยคือรู้เลยว่าดึงแรงมากเพราะมันเป็นคราบเลือด มันไม่ใช่เลือดจากการโดนกระแทกอะค่ะ
แต่มันคือการดึงเขาก็เลยบอกว่าใช่ค่ะก็เลยกลัวว่าอาจจะเป็นคุณยายนี่แหละค่ะ
ที่กระชากผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ในจุดที่พอดีกับรถมันชนหรือเปล่า ซึ่งเรื่องอันนี้ก็คือเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
กลายเป็นว่าอุบัติเหตุเกิดบ่อยมาก จนกระทั่งคุณตาเนี่ยเสียชีวิต
ก่อนเสียชีวิตเนี่ยคุณตาเขาสั่งเสียกับคุณกฤษเอาไว้ค่ะ จริงๆจะเรียกว่าสั่งเสียหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะเหมือนสารภาพมากกว่า
คุณกริจเนี่ยไปโรงพยาบาลไปเฝ้าคุณตา แล้วคุณตาเขาก็บอกคุณกริจอะค่ะว่า
ที่ผ่านมาที่เคยสัญญากับคุณยายเอาไว้อะค่ะเขาไม่เคยทำได้เลยสักวันหนึ่ง ตอนที่สัญญาไปเนี่ยวันต่อมาเขาก็ไปหาผู้หญิงคนอื่นเลย อื
โดยที่คุณยายไม่รู้นะคะคุณยายโดนหลอกตอนที่มีชีวิตตลอดเลยคุณยายคิดว่าสามีตัวเองเปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่จริงๆคือไม่ใช่เลย
แม้กระทั่งตอนที่มีลูกพอมีลูกเนี่ยโอเคคุณตาเผาๆลงไปแต่ยังไม่หยุดแล้วก็ไม่เคยหยุดเลยจนกระทั่ง จะเสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
คุณตาเขาก็เสียใจเขาก็เลยร้องไห้แล้วในมือเนี่ยก็คือกอดรูปหน้าศพของคุณยายเอาไว้ ครับ
ซึ่งตอนนั้นเจนก็ถามนะคะว่าทำไมรูปหน้าศพถึงไปอยู่ในกอดของคุณตา
คุณกริจเขาก็เลยบอกว่ามันมีวันหนึ่งที่คุณกริจเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวอีกแล้ว
แล้วเขาก็ทำความสะอาดบ้านอยู่ไม่รู้ว่าเป็นวันครบรอบหรืออะไรสักอย่าง
คุณกริจเขาก็ปีนขึ้นหิ้งไปอีกแล้วก็ไปเอารูปของคุณยายลงมาค่ะ
ตอนที่เอาลงมาเนี่ยทุกอย่างปกตินะคะเขาก็เช็ดรูปของคุณแม่เขา
เช็ดเสร็จเขาก็เหมือนมองหน้าด้วยความคิดถึงอะค่ะ อืม
แต่อะไรโดนใจไม่รู้เขาก็พลิกกรอบรูปขึ้นมา อืม
ด้านหลังกรอบรูปมีอัคระเขียนเอาไว้อยู่พร้อมกับยันแปะเอาไว้

คุณกิจเขาก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นที่เล่าเรื่องนี้
ให้กับคนในบ้านฟังคุณตาแอบเก็บรูปของคุณยายไปเลย
ก็คือไม่มีใครได้สัมผัสกรอบรูปของคุณยายอีก
คุณตาเนี่ยเอาไปกอดเอาไปนอนด้วยมาโรงพยาบาลก็คือเอากลับมาด้วย
แล้วหลังเนี่ย วันตั้งแต่วันที่คุณกริชได้ยินเสียงคุณยายร้องไห้หนัก
เสียงมันก็ดังต่อมาเรื่อยไม่หยุดเลย
แล้วก็มีวันหนึ่งที่น้องชายคุณกริจเนี่ยเขาทนไม่ไหว
เขาก็เลยตะโกนว่าแม่ตัวเองขึ้นมาว่าแม่เนี่ยตายไปนานแล้วนะ
เมื่อไหร่จะไปผุดไปเกิดสักทีเหมือนทำให้คนที่เขาอยู่เนี่ยอยู่ไม่ได้

ใช่ค่ะก็ว่าคุณแม่สารพัดเลยบอกไปเกิดซะไปเกิดซะ
ปรากฏว่าเสียงคุณยายร้องไห้ค่ะก็ดังเหมือนเดิม
แล้วก็มีเสียงพูดสวนกลับมาว่าไปไม่ได้ไปไม่ได้
คุณกิจก็เลยรู้ว่ามันเป็นเพราะมีใครบางคนสะกดคุณยายเอาไว้ในกรอบรูป อืม
เสร็จแล้วก็มาถึงงานศพของคุณตา งานศพของคุณตาเนี่ยก็จัดแบบธรรมดาค่ะ
ในวัดที่อยู่ใกล้บ้านซึ่งวัดวัดนี้เป็นวัดที่อัฐิของคุณยายถูกเก็บเอาไว้ด้วย
ถูกเก็บเอาไว้ในกำแพง ตอนที่อยู่ที่งานศพเนี่ยก็ไม่มีอะไรค่ะ
แต่อยู่อยู่มีผู้หญิงคนนึงมาหาคุณตา แล้วเขาก็เข้าไปไหว้ศพเรียบร้อยแล้ว
ผู้หญิงคนนี้กับยังสาวเลยนะคะเหมือนอยู่มหาลัยอะค่ะชื่อว่าคุณนา
คุณนาเขาก็ไปหาคุณกริจแล้วก็บอกลักษณะของคนคนหนึ่งที่เขาอยากจะเจอ
ซึ่งพูดไปพูดมาเนี่ยเป็นหญิงชะลานุ่งผ้าถุง คุณกริชเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นคุณแม่
แต่คุณแม่เนี่ยเสียไปแล้ว ถ้าอยากจะเจอเขาจะพาไปหาที่บรรจุอัฐิ
ซึ่งตรงนั้นอะมันจะมีรูปของคุณยายแปะอยู่ด้วย ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่ได้แปลกใจนะคะ
บอกว่าคุณยายเสียแล้ว เขาก็ตามคุณกฤษไปเพราะก็อยู่ในบริเวณวัด ครับ
พอไปเสร็จเหมือนพอเห็นรูปครั้งแรกอะค่ะคุณน้าไม่เคยเห็นคุณยายมาก่อน
คุณนาเขาก็ร้องไห้ออกมาแล้วเขาก็พูดว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณอยู่ที่หน้าอัฐิอยู่อย่างนั้นนะคะ ขอบคุณไปสักพักคุณกริชเขาก็งง
เขาก็เลยถามว่าเออคุณเป็นอะไรกับแม่ผม คุณนาเขาก็เลยบอกว่า
มีวันหนึ่งช่วงที่คุณยายเสียค่ะแล้วทุกคนมาทำศพคุณยาย
คุณนาเนี่ยแอบมาที่บ้านคุณตาเพื่อที่จะหาคุณตาแต่หาไม่เจอ
เจอผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงวัยกลางคนค่ะชื่อว่าป้ารัฐ
ป้ารัฐเนี่ยมาหาคุณตาเหมือนกัน แต่แต่ดันกลายเป็นว่ากิ๊กกับกิ๊กมาเจอกันนะคะ
รัฐเขาก็ชี้หน้าว่าคุณนาเลยบอกว่าอย่ามายุ่งกับสามีเขา
ถ้าไม่เลิกยุ่งเขาจะทำของใส่ตรงประเด็นมากก็บอกเลยว่า
จะทำของใส่เอาให้ตายภายในเจ็ดวันเลย แล้วตัวคุณนาเนี่ยเขาก็กลับบ้านไป
แล้วด้วยความที่คุณนาเขาทำงานกลางคืนค่ะคืนนั้นเขาก็กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน ครับ
บ้านของคุณนาเนี่ยเขาจะมีรั้ว คุณนาเขาก็เปิดรั้ว แล้วก็กลับเข้ามาเอามอเตอร์ไซค์
จังหวะที่มองออกไปเนี่ยเขาเจอผู้หญิงชะลาคนนึง ยืนรออยู่ที่ข้างหน้าบ้าน
แต่อยู่นอกรั้วนะคะเขาก็เอ๊ะผู้หญิงคนนี้มาทำอะไร
เขาก็เลยถามยายยายเอาอะไรหนูจะไปทำงาน
เขาก็ไม่ตอบคุณนาเขาก็เลยเดินไป แล้วพอเดินไปค่ะ
คุณนาบอกคุณนาทิ้งรถมอเตอร์ไซค์เลยแล้วก็วิ่งเข้าบ้าน
คือผู้หญิงคนนั้นมีแค่ครึ่งบนค่ะครึ่งล่างไม่มีแล้วครับ
แล้วจะพูดอะไรจะถามอะไรคือผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบ
คุณนาเขาก็กลัวค่ะเขาก็เลยไปหาเบี้ยแก้ไปหาอะไรพวกนี้มาพกเอาไว้
แต่กลายเป็นว่าคุณยายมาทุกคืนคุณนาเขาก็เลยต้องลางาน
ลาไปลามาก็เจ็ดวัน ครับ แล้ววันที่แปดเนี่ย
คุณนาหาคุณยายคนนั้นไม่เจอแล้ว คุณนาเขาก็เลย
เริ่มที่จะใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมแต่ก็คือไม่ยุ่งกับคุณตาแล้วนะคะ
ตั้งแต่วันนั้นก็คือไม่เจอคุณตาอีกเลย
คุณอาเขาก็เลยบอกว่าพอมาเห็นรูปหน้าศพเนี่ยเขาถึงรู้ว่า
คุณยายคนนี้ไม่ใช่ของที่ป้ารัฐเนี่ยทำใส่เขา
แต่คือคุณยายที่เป็นภรรยาของคุณตาเนี่ยแหละค่ะ
ที่ไปยืนอยู่หน้าบ้านแล้วไม่ให้เขาออกจากบ้าน

ใช่ค่ะคุณนาเขาก็เลยเหมือนขอบคุณคุณยายอะค่ะ
คนที่ทำของอะค่ะก็คือป้ารัฐเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งป้ารัฐเป็นตายร้ายดียังไงไม่รู้นะคะแต่ว่าหายไปเลย
ไม่ปรากฏตัวที่บ้านอีกคุณกริจเนี่ยเขารู้จักป้ารัฐ
เพราะว่าป้ารัฐเป็นคนที่มาบ้านคุณยายเหมือนมาบ้านตัวเองอะค่ะ
เข้ามาปุ๊บเจอคุณยายก็ถามว่าสามีอยู่ไหน
ทั้งที่ไม่ใช่สามีป้ารัฐนะคะ
คุณกริจเขาก็เลยออกมาไล่ไล่บอกว่าอย่ามาทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกได้ไหม
คุณรัฐเขาก็สวนกลับมาบอกว่าทำไมล่ะเราก็ครอบครัวเดียวกัน
คุณกิจเขาก็เลยเกลียดป้ารัฐมาก ป้ารัฐเขาก็เลยไปไล่ทำของใส่ผู้หญิงคนอื่นด้วย ครับ

ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าที่คุณตาเขาพูดชื่อผู้หญิงออกมาค่ะ
มันต้องการจะสื่ออะไรกันแน่แล้วใช่คุณตาหรือเปล่าที่เป็นคนพูดออกมา
มันก็ตีความไปได้หลายอย่างว่า เอาจริงส่วนตัวผมนะ
คุณตารู้หรือเปล่าว่าป้ารัฐเป็นคนทำของใส่ทุกคนอันนี้ผมไม่รู้

แล้วคุณตาก็รู้ด้วยว่าที่คุณยายเสียค่ะเป็นเพราะป้ารัฐทำของใส่คุณยาย
นั่นไงนั่นคือสิ่งที่เขาต้องออกมาขอโทษออกมาสารภาพออกมาสำนึกผิดอะ
เพราะเขารู้อยู่เต็มอกแล้วว่าป้ารัฐคนนี้หนึ่งในกิ๊กของแก
เป็นคนที่ไล่ทำของใส่ทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนที่โดนทำของใส่

ต้องอยู่ในบริเวณนั้นอะ โอ้โหเฮ้ย นี่มันเรื่องเริ่มจากคนคนเดียวเลยนะ

เป็นความไข้ ความอยากได้ของคนคนเดียว มาสัญญาเพื่อให้ เหมือนเหมือนขอไปที

ฉันเถอะฉันสัญญาแต่ผลสุดท้ายก็หักหลังและมันก็จบไม่สวย
ตัวของคุณตาก็ ก็ป่วยอะไรก็ว่ากันไปส่วนคนที่ทำอย่างที่คุณเจนบอก
ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงแต่เรื่องแบบนี้ทุกเรื่องนะ จบไม่สวย

โห โหโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะมากคุณเจน
จริงมีอีกนิดนึงค่ะคือคุณตาหลังจากที่เขารู้ว่าป้ารัฐทำของใส่คุณยายอะค่ะ
ก็คือวันเดียวกับที่คุณกริจเขาเจอผีผู้หญิงสามคนนั่นแหละค่ะ
ตอนแรกเนี่ยก็เป็นเสียงเคาะห้องของคุณยายใช่ไหมคะแล้วหลังมันจะหายเงียบไป
แต่วันนั้นนะคะคุณตาพอเขารู้เสร็จเขาไปที่กำแพงที่บรรจุอัฐิของคุณยาย
แล้วไปสารภาพก็เลยคิดว่าพอสารภาพปุ๊บเนี่ย
คุณยายก็เลยเริ่มร้องไห้ตั้งแต่ตอนนั้นคือตอนที่มีชีวิตอยู่ไม่เคยรู้
อะไรเลย ใช่ค่ะมารู้ก็ตอนตายไปแล้ว เสียใจ
เพราะว่าสามีไม่เคยทำตามสัญญา

แล้วคนที่สะกดวิญญาณคุณยายไว้ก็คงจะหนีไม่พ้นป้ารัฐ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคุณตา ใช่ค่ะ คุณตาสะกดไว้เองเหรอ สะกดไว้เพื่ออะไรอะ
ต่อให้คุณยายตายวิญญาณก็จะไม่ให้ไปเกิด
คุณตาก็เลยกลัวว่าป้ารัฐจะเอาวิญญาณของคุณยาย

คุณตาก็เลยสะกดเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมให้ใครไปคลายค่ะ
แต่หลังจากที่คุณตาเสียแล้ว
ก็คือเอานิมนต์พระมาทำพิธีเรียบร้อยค่ะ

ใช่ โอ้โหเริ่มต้นประเดิม
เดือนแห่งความรักได้แบบสุดจริงครับ

อย่างที่ผมบอกว่าว่าที่นักเล่าล้านวิว
วันนี้ก็มาทำให้เห็นแล้วนะครับว่า

คุณเจนก็ยังคงเป็นคุณเจน
หรือเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือคุณแม่ก็คือคุณแม่

ในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรา
เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

ชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน

วัสดีค่ะ